กลับมามาดูภายในบ้านของเรา

ค่ะแต่ว่าถ้าใครเลี้ยงเจ้าหมาสิคุณผู้ชม
มันจะมีลักษณะพฤติกรรมอาการซุกสนของมันอยู่ใช่ไหมคะอืม
ว่าสัตว์ที่เรารักสัตว์ตัวโปรดที่เราชื่นชอบเนี่ย
มันไปอยู่ในสภาพแบบนี้

แล้วบอกดิฉันหน่อยว่ารู้สึกยังไงอะ
Oh no!

คุณชิสาครับมันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าโอ๊ยน้อง

เห็นสภาพนี้แทบจะเขาสุดร้องไห้น้ำตาไหล
เมื่อสักครู่เห็นร่างออกจากวิญญาณไปด้วย
แต่จริงแล้วเหตุการณ์ต่อมาก็คือมันไม่ใช่

เล่นสี ใช่ สีแดง
แดงเนี่ยมันไม่ใช่เลือด มันเป็นสีอะ มันคือ

ไอ้หมาสายหวาน
เล่นน้ำหวานน้ำแดง

แต่ดูหน้ามันสิ ผิดที่ไหนอะ หนูไม่ได้ทำแม่ ตาแป๊วเลย เหมือนไม่รู้อะไรว่า แล้วมันนอน
ใช่ไหมคะใครเห็นหรือเปล่าตกใจอะแต่เอานะสรุปว่าหมา
ปลอดภัยทั้งคนทั้งหมานะคะไม่ปลอดภัยอย่างเดียวคือขวดขวดน้ำแดง
คือไปไหนแล้วไม่รู้เรียบร้อย อีกอย่างต้องระวังคือ ค่ะต้องซื้อใหม่
น่าจะมีแก้วแตกอยู่แถวนั้น ดู หมาเด็กอย่างนี้แหละเนาะ ได้หายใจ
ดูหน้าเนี่ยรับผิดชอบที่ไหนสิ่งที่เกิดขึ้น